คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เครนก่อสร้างโรงเรียนนานาชาติค่ะ
หักทับคนงานเสียชีวิตไปห้าคนบาดเจ็บหนึ่งคนนะคะ
ทางด้านของตำรวจก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้สอบเหตุการณ์นี้เป็นการด่วน
ถ้าพบว่าใครประมาทเป็นสาเหตุจากอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เป็นเครนขนาดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้

หักลงมาแล้วก็ทับคนงานทำให้คนงานชายที่ทำงานอยู่เสียชีวิตรวมห้าคน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
จุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ก่อสร้างอาคารเรียนของโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งแถวแถวพระรามเก้าค่ะ
จากการสอบถามเบื้องต้นก็รู้ว่าระหว่างที่คนงานกำลังทำงานอยู่เนี่ย
เครนเกิดเอ็นเอ็นเอ็นเอ็นไปสักพักแล้วก็ล้มลงมาเลยนะคะ
เนื่องจากว่าสลักที่ยึดตัวเครนหลุดทำให้เครนหักโค้นลงมาทับคนงานที่กำลังทำงานอยู่
คนงานที่ว่านี้ก็ประกอบไปด้วยนายสิริชัยน้อยวงเป็นคนควบคุมงาน
นายนิทัศน์โฉมอุปราช นายศักดาชัชวาลวงศกุล
นายวุฒิไกรเสนาอุดร นายซันนี่นิน ซึ่งทำงานอยู่ข้างล่างค่ะ
เขาหลบไม่ทันคุณผู้ชมเครนก็เลยทับจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีนายพานุสิงห์น้อยค่ะ
คนนี้เนี่ยบาดเจ็บสาหัสก็นำตัวส่งโรงพยาบาลปิยเวท
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เครนนี้อยู่ระหว่างการติดตั้งเพื่อยกสิ่งของในงานก่อสร้าง
เมืองต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดในการประกอบเครน
ทำให้เครนนั้นโค้นลงมาแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ

ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
สาเหตุเนี่ยเท่าที่สอบสวนณเวลานี้
เชื่อว่าเกิดจากความประมาทของผู้ที่รับผิดชอบ
ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
คนแรกที่ต้องรับผิดชอบคือวิศวกรซึ่งก็ตายอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
วิศวกรเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนที่เหลือเนี่ยเมื่อกี้ได้สั่งการให้ทาง ผู้กำกับ
นะสถานีตำรวจนครบาลมักกะสัน
ไปดำเนินการตรวจสอบ เพื่อจะหาผู้รับผิดชอบ ในทางอาญา
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่คนนะคะ

ซึ่งเสียชีวิตในโรงพยาบาลหนึ่งคนก็เลยรวมแล้ว

ได้มีการสั่งการให้ผู้กำกับการตำรวจนครบาลมักกษัน

เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็กำชับหาตัวผู้ผิดมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ทางด้านของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้แล้วก็มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ว่าตกลงแล้วมันเป็นความผิดพลาดจากของหน่วยงานไหนของใคร
เพราะว่าก็มีผู้รับผิดชอบอยู่หลายส่วนอยู่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้จะเร่งสอบนายจ้างก่อนถ้าหากว่าพบว่าผิดตามกฎหมาย
ก็จะเร่งดำเนินการทันทีนะคะ
นายสุเมธมโหสถอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กระทรวงแรงงานบอกเลยค่ะว่า ตอนนี้สั่งการให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
กรุงเทพมหานครเขตสามและศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตสิบสอง
ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุเครนล้มทับคนงานเสียชีวิตนี้แล้ว
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าสถานที่นี้ได้ก่อสร้างโรงเรียนนานาชาติ
โดยมีบริษัทฤทธาจำกัดเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างด้านโครงสร้างและงานสถาปัตยกรรม
เบื้องต้นก็ได้รับรายงานมานะคะว่าบริษัทที่รับติดตั้งเครนเนี่ยได้ดำเนินการติดตั้งแล้วก็ประกอบ
ทีนี้จังหวะที่ติดตั้งแขนเครนคาดว่าตุ้มถ่วงน้ำหนักมันเสียสมดุลค่ะ
ก็ทำให้โครงสร้างที่อยู่ระหว่างติดตั้งนั้นล้มลงเลยเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานบอกนะคะว่าเบื้องต้นพนักงานได้ตรวจความปลอดภัย
ประสานงานกับสำนักงานประกันสังคมให้เข้าไปดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนงาน
และการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย
และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ปั้นจันและหม้อน้ำปี สองพันห้า
ซึ่งก็มีข้อกำหนดเกี่ยวกับการดำเนินงานด้วยปั้นจันหรือว่าเครนเนี่ยนะคะ
พร้อมทั้งพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัย
และสภาพแวดล้อมในการทำงานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วนายจ้างไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าว
ก็จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสี่แสนบาท

ก็ต้องขอเตือนไปยังสถานประกอบกิจการอื่นเลยนะคะว่า
ให้ปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุสลดแบบนี้อีก